ท่านผู้ชมครับดูเรื่องสถานการณ์น้ำในเขื่อนหน่อยนะฮะ
เพราะว่าสิงหาคมนี้จะมีฝนตกหนักนะครับที่ผ่านมาเราก็มีฝนตกหนักเป็นช่วง
น้ำในเขื่อนหลายหลายเขื่อนก็เยอะอยู่ต้องระบายออกนะครับ
ที่เป็นปัญหาจริงคือด้านอีสานกับฝั่งตะวันตกนะฮะ
ซึ่งไม่ได้ลงมาทางเหนือกลางแล้วมาเจ้าพระยาเหมือนกับปีห้าสี่นะครับ
แต่คนที่อยู่แถวนั้นในจุดที่ต้องระบายน้ำพร่องน้ำจากเขื่อนเนี่ยเขาเดือดร้อนแน่

ล่าสุดมีคำเตือนเรื่องของเขื่อนแก่งกระจานที่เพชรชบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสธนช ซึ่งก็ทำหน้าที่อยู่ในศูนย์ เฉพาะกิจชั่วคราวในภาวะวิกฤตด้วย
ได้ออกประกาศศูนย์เฉพาะกิจชั่วคราวในภาวะวิกฤตเรื่องสถานการณ์แม่น้ำเพชรบุรี
โดยระบุว่าเวลา สิบสองนาฬิกาวันนี้นะครับหกสิงหาคม
น้ำเริ่มไหลล้นทางระบายน้ำที่เป็นทางระบายน้ำล้นหรือว่าสปินเวย์เขื่อนแก่งกระจานเพชรบุรี
และปริมาณน้ำดังกล่าวทยอยไหลลงแม่น้ำเพชรบุรีจากนั้นจะเคลื่อนตัวถึงเขื่อนเพชร
และจะไหลผ่านตัวเมืองเพชรบุรีลงสู่อ่าวไทยที่อำเภอบ้านแหลมตามลำดับ
โดยผลการประชุมคณะทำงานอำนวยการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำประเมินว่า
น้ำที่ไหลล้นจากเขื่อนแก่งกระจานจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่สองริมฝั่งแม่น้ำเพชรบุรี
ในเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา ของวันพรุ่งนี้นะครับโดยจะเคลื่อนตัวถึงอำเภอเมืองเพชรบุรีและอำเภอบ้านแหลม
โดยระดับน้ำจะเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่รุ่มต่ำ
ริมแม่น้ำและในเขตชุมชน
ซึ่งจะสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตร
เพราะฉะนั้นจึงขอแจ้งเตือนประชาชน
ที่อยู่บริเวณริมแม่น้ำเพชรบุรี
ให้เตรียมรับสถานการณ์และเฝ้าระวังระดับน้ำ

ที่จะไหลเอ่อเข้าท่วมพื้นที่
นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็เตรียมพร้อมด้วยนะครับ
อีกอันหนึ่งก็คือภาคอีสาน ภาคอีสานนะครับเช่นแม่น้ำโขงเองนะครับ
น้ำโขงเองตัวนี้มีแนวโน้มลดลงมานะครับแต่ว่าลดลงมาคงได้ได้อีกไม่นานอาจจะกระดกขึ้นก็ได้
แต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทนะครับแถวแถวรุ่มน้ำมุก
น้ำมูลเองตรงนี้ระบายได้แล้ว ยังติดเฉพาะในส่วนของลำน้ำก่ำที่แม่น้ำโขงเองสูงกว่าระดับน้ำของน้ำก่ำอยู่
นะครับแล้วก็ตอนบนเองนะครับตั้งแต่
ข้างบนเองตั้งแต่เลยนะครับแล้วลงมาถึงนครพนมนะครับอันนี้ก็ยังยังคงยังคงทรงอยู่นะครับแล้วก็จะมีแนวโน้ม
ส่วนเรื่องสถานการณ์ฝนในช่วง ห้าถึงเก้า สิงหาคม
มมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน

ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคอีสาน
ก็ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น

ก็จะมีอยู่สามสิบห้าจังหวัดด้วยกัน
ตามกราฟิกที่หน้าจอนะครับ

เอ่อล้นตลิ่งดินโคนถล่มได้ในบางพื้นที่
ในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ
ก็จะมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

ไปติดตามสถานการณ์
เรื่องการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่

ส่วนสถานการณ์อุทธกภัยในพื้นที่อื่นภาพรวมในขณะนี้
หลังจากที่มีฝนตกหนักมาตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมนะครับ
มีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มอยู่ยี่สิบแปดจังหวัดนะฮะ
แต่ตอนนี้ก็คลี่คลายไปแล้วสิบแปดจังหวัด
ยังมีสถานการณ์น้ำท่วมขังอยู่บางจุดนะครับอยู่ในอีกสิบจังหวัดด้วยกันครับ
ตอนนี้นักข่าวของเราก็ยังอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี
ที่ก็ตรวจสอบเรื่องของปริมาณน้ำในเขื่อนแก่งกระจานอย่างต่อเนื่อง
คาดว่าเดี๋ยวจะเข้าสู่ตัวเมืองเพชรบุรีคืนวันพรุ่งนี้
เพราะว่าเมื่อเช้านี้น้ำก็ล้นสปิลเวย์
เดี๋ยวเราไปตรวจสอบสถานการณ์กับคุณสิรินทิพย์ครีบเขียวนะคะ
รายงานมาจากจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ตอนนี้นะคะประชาชนในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ก็ได้เตรียมพร้อมรับมือกับน้ำท่วมแล้ว
หลังจากได้รู้ข่าวว่าเมื่อช่วงสายของวันนี้นะคะ
น้ำในเขื่อนแก่งกระจานได้ล้นสปิลเวย์ออกมาค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากำลังพลจากค่ายรบพิเศษแก่งกระจาน
ได้เข้าปฏิบัติภารกิจภายในเขื่อนแก่งกระจาน
เพื่อเก็บท่อสูบน้ำขนาด สิบสอง นิ้ว
รวมถึงอุปกรณ์สูบน้ำขนาดเล็กบางส่วน

เหลือเพียงการลักน้ำและเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่
ที่ยังคงเร่งระบายน้ำออกจากเขื่อน
พื้นที่แรกที่น้ำในเขื่อนแก่งกระจานจะไหลลงไปนั้น
ก็คือพื้นที่ตำบลแก่งกระจานกับตำบลสองพี่น้อง

ทั้งสองตำบลไม่มีอะไรน่ากังวล
เนื่องจากบ้านเรือนของประชาชนอยู่บนที่สูง
มีเพียงรีสอร์ทที่อยู่ริมแม่น้ำเพชรชบุรี
ได้รับผลกระทบบางส่วนเท่านั้น
ซึ่งส่วนใหญ่ยังคงเปิดให้บริการตามปกติ

ก็คือสภาพรีสอร์ทในพื้นที่ตำบลแก่งกระจาน

ตอนนี้นะคะห้องพักชั้นล่างได้ถูกน้ำท่วมหมดแล้ว
นายเจษฎานุชพันธ์เจ้าของรีสอร์ทแก่งเพชรนะคะ
ได้เล่าว่านานกว่าสิบปีแล้วที่ไม่เคยถูกน้ำท่วมสูงขนาดนี้
แต่โชคดีนะคะที่ปริมาณน้ำค่อยเพิ่มสูงขึ้น
ทำให้มีเวลายกของขึ้นบนที่สูงค่ะ
มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับบางวันขึ้นมากบางวันขึ้นน้อย

ขึ้นมากนะฮะ อืมอืมแต่นี่ก็คือของข้างล่างของในห้องพักอะไรอย่างเงี้ยก็เก็บทัน
ที่รีสอร์ทผมผมถอดออกก่อนครับ ครับ
ถอดออกก่อนที่มันจะน้ำมันจะมา มาครับ
มีมีประตูลุงเขากำลังเพิ่งถอดเมื่อกี้นะประตูไม่ได้ถอดไว้ครับ

ส่วนพื้นที่ตำบลกัดหลวงอำเภอท่ายาง
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่จะรับน้ำต่อมาจากอำเภอแก่งกระจาน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็ได้สอบถามไปกับนายขุนแผนทิมเมฆ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกัดหลวง
ซึ่งบอกว่าพื้นที่กัดหลวงเป็นเหมือนทางน้ำผ่าน
เพราะบ้านเรือนส่วนใหญ่อยู่สูงขึ้นมาจากริมแม่น้ำเพชรบุรี
แตกต่างจากอำเภอเมือง โดยนายพลยุทธ์อังกินัน
รองนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบุรีนะคะ
ก็ได้นำทรายและกระสอบทรายมาแจกจ่ายให้กับประชาชน
เพื่อเตรียมรับมือน้ำท่วมที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อเมื่อวานนี้แหละครับ ตอนนี้ทรายเนี่ยประมาณใช้เราสั่งมาประมาณ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ คิว
นะแล้วก็ถุงประมาณ สองหมื่นห้าพัน
นะครับครับ แล้วเราแจกให้ชาวบ้านนี้ได้กำหนดไหมคะว่าแจกคนละเท่าไหร่ ตอนแรกแจกให้คนละยี่สิบ
ตอนนี้แจกให้คนละ ยี่สิบห้านะครับ
อันนี้เป็นส่วนที่แจกให้ชาวบ้านชาวบ้านต้องมาโกยกันเองนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เราก็กำลังไปเสริมตลิ่งอยู่นะครับ
ตรงที่เป็นจุดฟันหล่อแล้วก็เป็นจุดที่ คันดินเข้าไม่ถึงนะฮะ
ซึ่งจะต้องใช้กระสอบทรายนะครับก็กำลังดำเนินการกันอยู่
เมื่อเวลาสิบนาฬิกามวลน้ำจะเคลื่อนมาถึงเขื่อนเพชรนะคะ
ตอนเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาและจะมาถึงอำเภอบ้านลาด
กับอำเภอเมืองตอนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะ
และที่ที่ฉันยืนอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะก็คือตรงบริเวณแม่น้ำเพชรชบุรี
ซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองนะคะตอนนี้ปริมาณน้ำนะคะเริ่มสูงขึ้นแล้ว
ขณะที่ประชาชนเองนะคะก็ยังคงมาติดตามดูปริมาณน้ำที่นี่อย่างต่อเนื่องค่ะ
สิรินทิพย์คลีบเขียวรายงานจากบริเวณแม่น้ำเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ขอบคุณคุณสิรินทิพย์ด้วยนะคะแต่ว่าที่จังหวัดเพชรบุรียังคงมีฝนตกอยู่นะคะ ครับ